สภาล่มไปห้าครั้งแล้ว

ครั้งแล้วไม่รวมของเมื่อวานคุณผู้ชมครับ
เมื่อวานนี้คุณสุประชัยโพสุ

ว่าท่านหงุดหงิดเต็มที่แล้ว
ผมเห็นบรรยากาศอย่างนี้นี่อย่าว่าแต่พวกท่านเหนื่อย
นาย ผมก็เบื่อหน่ายเช่นกัน
ถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมก็อยากเรียกร้องเหมือนท่านคุณครู

ผมก็มีอารมณ์เหมือนกันนะครับอยากจะระบายเหมือนกัน
นี่แหละครับเป็นคำพูดของนายสุภาชัยโพสุรองประธานสภาผู้แทนราษฎร
ในขณะที่ทำหน้าที่ประธานการประชุม
คือตอนนั้นจะพิจารณาร่างพรบจัดตั้งสารภาษีอากร
แล้วก็วิธีพิจารณาคดีภาษีอากร
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่นายสุประชัยนะครับกดออด

เรียกสมาชิกเข้าประชุมนานถึงสิบห้านาที
ก็ยังพบว่าสอสอในห้องประชุมหล่อมแหลมฮะ

บอกว่าการรักษาองค์ประชุมเป็นหน้าที่ของรัฐบาล

ถ้าบริหารไม่ได้ก็ยุบสภาไปเลย

คุณผู้ชมท่านนายกรัฐมนตรีหล่อตอบเรื่องนี้ไหม
ท่านตอบเรื่องนี้นะแต่ท่านไปตอบที่จังหวัดสมุทรสงครามฮะ
คือท่านไปลงพื้นที่นะครับ
เดี๋ยวบรรยากาศการลงพื้นที่จะเป็นยังไง
เดี๋ยวให้ดูตอนท้ายไปฟังท่านตอบเรื่องสภาล่มก่อนดีกว่า
ร้องให้บรรดาพรรคการเมืองพรรคร่วมรัฐบาลก็ต้องไปดูที่ว่ามันมีปัญหากันอยู่ตรงไหนนะส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของปัญหาของกฎหมายแต่ละฉบับของใครของใครก็รู้กันอยู่นะก็คุณทำหน้าที่ให้ดีสุดแล้วกัน ผมก็ทำหน้าที่ฝ่ายบริหารของผมผมไม่เคยไปก้าวก่ายอำนาจของนิติบัญญัติ นะ
เพราะฉะนั้นต่างคนต่างทำหน้าที่แล้วกันให้ดีที่สุดประชาชนก็
เอาเองเลือกเอาเอง คุณผู้ชมครับวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไปกับพลเอกอนุพงศ์เผาจินดา
นายพีรพันธ์สารีรัฐวิพากษ์นายธนกรวันบุญคงชนะ

ไปแม่กลองครับไปสมุทรสงครามครับแล้วมีใครต้อนรับอะ
มีสอสอประชาธิปัตย์มาต้อนรับครับคุณผู้ชมฮะ

นางสาวรังสิมารอดรัศมีสสสมุทรสงครามพักประชาธิปัตย์
คุณผู้ชมฟังไม่ผิดมิ้นฟังไม่ผิด
เสื้อสีชมพูหวานมาเลยใช่ไหมคะ
เขาย้ายแน่แล้ว

สำหรับคุณรังสิมาจะไปรวมไทยสร้างชาติครับ
วันนี้ท่านนายกนะครับไปเจอชาวบ้าน
แล้วก็ไปฟังบรรยายสรุปโครงการพัฒนาระบบรถไฟเชื่อมต่อสมุทรสงคราม

แล้วก็ไปที่วัดเพชรสมุทรวรวิหารด้วยครับคุณผู้ชมครับ